ตอนนี้การใส่หน้ากากอนามัยคือมันกลายเป็นเรื่องปกติแล้ว
เพราะว่าทุกคนก็จะใส่แล้วมีความเป็นแฟชั่นมาด้วย
บางคนจะแบบว่าใส่เข้าเซ็ตกับเสื้อนำเทรนด์โดยนายกหรือเปล่า
คือแบบว่าเป็นผ้าไทยชุดสีเทาแล้วก็หน้ากากอนามัยสีเทา
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะเพราะว่าที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเนี่ย
เขามีการสอนให้ทำหน้ากากอนามัย แล้วเขาเอาผ้าไทยเนี่ยมาทำแบบเก๋ๆเลยคุณผู้ชม
เห็นลายผ้าก็สวยแล้วนะ เมื่อกี้บาร์มันขึ้นบาร์ลายมัน อ่านี่เห็นไหม ลายสวยเลย ครับ เนี่ย สวย
บรรยากาศในอาคารคหกรรมวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนี่นะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่นักศึกษาทุกคนมาเรียนรู้การทำหน้ากากอนามัย
แล้วเขาจะเอาผ้าลายไทยเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์
เนี่ยหน้ากากอนามัยของคุณพี่เขาก็สวยนะ นี่เห็นแบบนี้แล้วแบบอยากได้เลยนะคะ ค่ะ
ซึ่งมีนายรุ่งธรรมศรีวันธนสินเป็นอาจารย์แผนกวิชาธุรกิจคหกรรม
เป็นคนออกแบบค่ะแล้วก็เป็นวิทยากรด้วย
วิธีการตัดเย็บเขาจะใช้ผ้าสาลูเอาไว้ด้านในสองชั้น
แล้วก็มีผ้าลายไทยอยู่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง สามชั้นแล้วนะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ใครที่อยากเรียนตัดเย็บเนี่ยนะคะพวกหน้ากากลายไทยเนี่ยก็ไปสมัครได้ฟรีเลย
พอทำเป็นแล้วเราอาจจะทำไว้ใช้เองก็ได้ทำไว้ขายก็ได้
เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมช่วงนี้
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเอาจริงเพราะว่าลายไทยต้องดูลายให้ดี
ลายให้สวย ต้องต่อลายให้สวยต้องคัดลายให้เลิศ
ใช่ค่ะนี่แล้วก็ทางด้านนายสถาพรโพหวี
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรก็บอกนะคะ
วิทยาลัยได้จัดทำโครงการหน้ากากอนามัย
เพื่อแจกจ่ายให้กับคณาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่
รวมถึงเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่
และหน้ากากลายไทยแบบนี้พอใช้แล้วเนี่ยมันเอาไปซักทำความสะอาดได้
แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย
อันนี้ก็เก๋มันกลายเป็นว่าทุกวันนี้ก่อนจะออกจากบ้าน
ต้องดูก่อนว่าวันนี้ดิฉันใส่เสื้อโทนสีอะไร
เดี๋ยวฉันจะเลือกหน้ากากสีอะไรมาใส่ให้เข้ากัน
มันเหมือนเป็นเครื่องประดับในชีวิตประจำวันแล้วเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เป็นแบบโอกาสนะในการสร้างอาชีพด้วย